คุณผู้ชมคะจากเหตุดังกล่าวนะคะเดี๋ยวมาต่อเหตุนี้กันเลยนี่ก็โหดมากเลยเหมือนกันค่ะ
คือมีชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอศพซึ่งหัวเนี่ยขาด ซึ่งแน่นอนแหละมันฆาตกรรมแน่
แบบนี้ตำรวจตามสืบจนรู้ว่าคนก่อเหตุเป็นใครเดี๋ยวต้องไปฟังว่าเขาเนี่ยให้เหตุผลในการฆ่าครั้งนี้ว่าอะไร
เป็นการร่วมกันก่อเหตุถึงสี่คนสองคนจับได้แล้วอีกสองคนหนีไปแล้วสองคนนี้นะคะคือตำรวจเนี่ยนำตัวมาทำแผน
ต้องไปดูจังหวะโอ้โหชาวบ้านเนี่ยโกรธแค้นกันขนาดไหนค่ะ
การทำแผนเป็นไปด้วยความวุ่นวายแบบสุดๆคุณว่าเขาโหดขนาดไหนล่ะไปอุ้มฆ่า
เขาออกมาจากบ้านเอาเขามาทิ้งหมกป่าตัดคอเขาด้วยนะคะ
เนี่ยจำได้เลยข่าวนี้เคยเป็นข่าวมาที่ไร่อ้อยที่ขอนแก่นก่อนหน้านี้

คือเจอร่างไร่อ้อยแล้วหัวเจออีกที่หนึ่ง
มีหน้าญาติญาติเอ่ยชาวบ้านเอ่ยคือจะเข้าไปหยุมหัวเพราะโกรธมาก

เออคือมันโหดจริงแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมคะ
ตำรวจเนี่ยตามสืบจนกระทั่งรู้ว่าเป็นนายคนนี้นะคะ
ที่เป็นคนก่อเหตุ เหตุการณ์เนี่ยเอาจริงๆเขาก่อเหตุตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่อำเภอโนนศิลาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ญาติของนายคมสรรนะคะเศรษฐภักดีอายุสี่สิบห้าปี
นั่นก็คือผู้ตายคมสรรเป็นคนตายนะคะ

พอรู้ว่าตำรวจจะพามาทำแผนตัวผู้ก่อเหตุ
ตะโกนด่าจะพยายามเข้าไปทำร้ายนายธนวัฒน์สุดแสงอายุหกสิบห้าปี

เป็นญาติกับคนตายในคมสรรด้วยซ้ำ ใช่เป็นญาติกันห่างๆ เป็นญาติกันด้วย
อีกคนนึงเนี่ยคือนายวิทยามาสวงค่ะหรือว่าในวิทย์
ในวิทย์คนนี้ก็คือเป็นเพื่อนของคนก่อเหตุตัวหลักเลยก็คือในหลาดนี่แหละค่ะ
ตำรวจเนี่ยพามาถึงตรงบริเวณบ้านหนองแวงนะคะ
ญาติพี่น้องอย่างที่บอกว่ามาด่าทออยากจะเข้าไปรุมประชาตันคุณมันไม่ใช่ง่ายนะตำรวจเนี่ยต้องคอยป้องกัน
แล้วรีบนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถตู้ออกไปทันที ในหลาดกับในวิทย์เนี่ยจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้
และในหลาดสารภาพแบบนี้ว่า ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาผมกับพวก สี่ คน เป็นรุ่นน้องในการลงมือก่อเหตุ
รุ่นน้องเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เคยค้ายาเสพติดแล้วไปติดคุกมาก่อนเป็นคนคุกอะค่ะก็เลยชวนกันมาแล้วก็ให้ค่าตอบแทน
ซึ่งวันเกิดเหตุในหลาดเด็กกับในวิทย์ขับรถไปรับผู้ต้องหาอีกสองคนจอดกระบะรออยู่ที่ถนนกลางทุ่งนาแล้วขับรถมาที่บ้านของนายคมสันผู้ตายค่ะ
หลาดเนี่ยเรียกคมสันออกมาเปิดประตูให้แล้วเข้าไปในบ้านสี่คนเข้าไปรุมสกรรมค่ะในห้องนอนเขาเลยแล้วก็ลงมือทำร้ายในคมสันเอาผ้าขาวม้าเนี่ยรัดคอจนกระทั่งคมสันขาดใจตาย
กลับบ้านไปใช้ชีวิตปกติหลังก่อเหตุ ใช่แต่อีกสองคนเนี่ยหนีออกนอกพื้นที่ไป ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามในหลาผู้ต้องหานี่ทำไมถึงก่อเหตุได้โหดขนาดนี้ เจ้าตัวตอบไหมฟังค่ะ ทั้งๆที่ฆ่าคนตายเนี่ยนะ ครับ อืม
กันนะครับ ทำไม ต้อง ลงมือขนาดนั้น เขา เคยด่า ตลาด เขาดูถูกยังไงคะ ดูถูกเหยียดหยามหลายอย่างครับผมไม่ไม่ขอตอบดี กว่าครับนาน หรือยัง อืมหลาดบอกนะคะว่าคือเขาอะถูกดูถูกดูแคลน ถูกดูถูกแบบนี้มาตลอดและนี่คือสิ่งที่เขาเนี่ยเก็บสะสมความแค้นไว้เพราะโดนว่าโดนด่าเยอะ อืม
หลาดนะก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นน้องที่เล่าให้ฟังบอกให้ค่าตอบแทนด้วยใช่ไหม ครับ
ค่าตอบแทนที่ให้คือเท่าไหร่หรือไม่ในการฆ่าคนเนี่ย คนละสองหมื่นบาท เท่าไหร่
จ่ายคนละสองหมื่นให้กับอีกสามคนแล้วไปรู้จักมักจีได้ยังไง
เอ้าก็ทั้งสามคนนั้นเขาเคยโดนคดียาค้ายาเสพติดมาก่อนไงและเคยติดคุกกันค่ะ
นั่นแหละค่ะก็เลยรู้จักกันค่ะสุดท้ายเนี่ยแล้วสองหมื่นบาทเนี่ย
มันต้องพรากชีวิตคนคนหนึ่งไปแบบนี้แล้วครอบครัวเขาต้องเสียอกเสียใจขนาดนี้นะคะ
หลังก่อเหตุนะคะในหลาดไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านหันด้วยนะคะ
พระให้ข้อมูลแบบนี้ว่าอะไรรู้ไหมหลาดมาจะปฏิบัติธรรมได้กว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ตั้งแต่หลังก่อเหตุหลังจากฆ่าแล้วคือไปปฏิบัติธรรมเลย
ก็กลับไปใช้ชีวิตปกติเสร็จหลังจากนั้นไม่รู้รู้สึกยังไงรู้สึกผิดหรือเปล่าล่ะ
เลยไปปฏิบัติธรรมอะค่ะ แล้วตัวเองก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ
อย่างที่บอกอีกสองคนตำรวจเนี่ยเดี๋ยวต้องแกะรอยนะคะเพื่อตามตัวมาให้ได้
บอกทะเบียนเลยค่ะขอไข่กไก่สี่สองหนึ่งสามป้ายทะเบียนขอนแก่นนะคะ
อันนี้รถคันนี้เป็นรถที่ใช้ในการก่อเหตุ ส่วนรถ ใช่
รถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรถที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นรถของในหลาดด้วยนะ
ตอนนี้เดี๋ยวรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับด้วยนะคะ
มันก็กลายมาเป็นหลักฐานในการมัดตัวเลย